ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่เราคุยมันคนละเรื่องแล้วมันจบไปแล้ว

อยากท่านผู้ชมว่าเรื่องหลังไมค์ที่เราเอาเรื่องของคนอื่นมาเมาส์เนี่ย

บอกเลยนะสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่นะ

ผมบอกเลยจริงอันนี้หลุดไปไม่
เรื่องนี้พี่หนุ่มเมาเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่เขาคุยกัน
มาก่อนแล้วกับมดดำ ไม่ใช่ เขาคุยกันมาก่อนแล้วกับ มดดำเออคนถามหนูเยอะมากเลยเรื่องเมื่อวานน่ะ ลืม แล้วมันยังมันยังไม่มีการบอกเล่ามา ใช่ คือพี่มดดำเขาบอกว่า ไหนไหนเล่าสิเมื่อวานมดดำมาว่าไงเขียนเนี่ย
พระนางคู่นึงเนี่ย

โดยพระเอกเขามีแฟนอยู่แล้ว

แล้วก็คนที่เคยสร้างนางขึ้นมา

จะพูดมากสีน้อยสีอะไรของมันไม่ได้

ให้มันออกมาเองแล้วเราจะบอกต่อ เดี๋ยวเอาให้

แต่วันนี้บอกมาพร้อมกับข่าวดังเลย

ที่คนเขียนบอกอยากรู้ข่าวคุณเจนนี่ใช่ไหมคะ

ก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่มีข่าวลือออกมาสักระยะหนึ่งว่า
เอ๊ะตกลงความสัมพันธ์ระหว่างคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
กับคุณกึ้งเฉลิมชัยเป็นยังไงบ้าง

คุณเจนี่ก็เลยเปิดปากบอกถึงความสัมพันธ์นะคะ
บอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้ว

เขาก็ไม่ได้ประกาศเป็นแฟนตรงนะ

อังอังไงอังอัง

บอกว่าการกระทำของเขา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

คุณเจนนี่ก็เลยบอกว่าตนไม่ได้ผิดอะไรนะ จริงๆตน เป็นผู้โดนกระทำมากกว่า อะ ส่วน ตัวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงไม่รู้จะโทษใครก็ขอโทษตัวเองก็ได้ แต่ เมื่อถามว่าเข็ดกับความรักไหมคุณเจนนี่ก็บอกเลยบอกว่าเหนื่อยใจมากกว่าแล้วก็ยอมรับ ว่าเสียใจกับความรักครั้งนี้นะคะส่วนตอน นี้ ยังไม่พร้อมที่จะเปิด อืมเห็นไหมแสดงว่าต้อง มีคนที่ สาม อืม อืม โอ้โห อืม อ่า อ่า
ประโยคเด็ดก่อนอะเอาให้อ่านก่อนประโยคเด็ด อืมยังไงฮะ ประโยค เด็ด สำหรับเจน เจนยังเป็นเพื่อนไม่รู้ว่าวุ้นจะยังเป็นเพื่อนเจนไหม เจนยังเป็นเพื่อน
ก็คือว่ามีคนขุดคุยแล้วก็ตามสืบบอกว่าสาวคนนั้นคนใหม่ของคุณกึ้งเนี่ยเป็นเพื่อนอยู่ในแก๊งของพี่วุ้นเส้นอีกอีกอีกแก๊งนึง คือ
คืออย่างนี้เท่าที่ได้ตามข่าวบันเทิงอันนี้ไม่ได้เป็นข่าวจากเรานะต้องบอกกันนะฮะ
เป็นข่าวที่ไปเสพเข้ามาเหมือนกันชอบไงสารแนนะฮะ คือเขาก็มีข่าวลงมาบอกว่าคุณเอ่อทางคุณ ขอไปหน่อย
ตัวฝ่ายคุณกึ้งเนี่ยนะฮะก็มีผู้หญิงคนใหม่เนี่ยมาชอบแล้วคุณกึ้งเองก็มีคนไปชอบปาร์ตี้
นู่นนี่นั่น แต่คุณสุนเจนเนี่ยคุณเจนนี่เนี่ยไม่ค่อยชอบออกงานกลางคืนไม่เที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าเจนเนี่ยไม่ออกงานกลางคืน
แล้วพอสรุปว่าคุณก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาสนิทกับทางคุณกึ้ง อ่า ช่วงที่ออกไปเที่ยวเนี่ย
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการประกาศตัวว่าคบกับคุณกึ้งแล้วก็รู้สึกจะโทรมาหาคุณเจนนี่ด้วยมั้ง
หรือสักอย่างนะประมาณอย่างนั้นอันนี้ผมไม่ทราบไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าอ่านเข้ามาเสพเข้ามาเหมือนกัน

บอกว่าแบบเพื่อนแก๊งคนนั้นที่อีกแก๊งหนึ่งของพี่วุ้นเส้นพี่รถเมย์รู้จักหรือเปล่า

นี่ไงอย่าบอกว่าเราไม่รู้ ขอโทษ
นะเอาจริงไปงานมานะ
แต่ไม่รู้คนไหนผู้หญิงเยอะมากจริง ไม่รู้ใครเป็นใครเยอะมากอย่า

ถ่ายรูปมาไว้เยอะแล้วเดี๋ยวมาให้มดดำดู
แรคเตอร์ที่ที่เป็นหญิงแรง จริงอยากให้พี่เขามีความสุขให้เขาประสบ
ความสำเร็จความรักนะพูดจริงนะ พี่ว่าเขาก็เขาก็เป็นฝ่ายเลือกอยู่นะ
เดี๋ยวจะเผยเดี๋ยวเราจะเผย
พี่รถเมย์รู้ว่าใครคือแฟนใหม่พี่กึ้งเป็นเพื่อนพี่วุ้นเส้นพี่โบ

รถเมย์ไม่ได้รู้จักทุกคนจริงรถเมย์ไม่รู้จักคนเยอะขนาดนั้น
แต่เรื่องบางเรื่องเรารู้จักเราก็ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้หรอก

เออต้องให้อภัยเราด้วยนะ

เอามาข่าวนี้ดีกว่า พี่มดดำจะมาเคลียร์อีก

ถามพี่มดดำ นอนไม่หลับค่ะคุณผู้ชม รอมดดำคุณผู้ชมรอมดดำ
ตอนนี้ถึงขนาดกับนอนไม่หลับหลาย ปม เหลือเกินตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้
กรุณานอนไม่หลับกินเมลาโทนินเข้าไป
อย่ารู้เรื่องนี้เพราะดูรู้เรื่องนี้บอกเลยสะเทือนวงการบอกเลย
จริงไม่ได้เลยเรื่องนี้เรื่องใหญ่ของวงการเลยนะจริง

มากตอนนี้เอาเอามาดูอีกหนึ่งข่าวค่ะ
ในโลกโซเชียลตอนนี้ก็มีการแห่แชร์ภาพต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็มีพวงมาลัยบูชาแต่มันมีการสร้างห้องน้ำอยู่ล้อมรอบอะค่ะ
วัดโพบางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ